มาดูผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสงกรานนะคะ
เขาบอกว่าเสียงเพลงเสียงเบสเนี่ยมันดังมากจนกระจกคอนโดเขาร้าว
ล่าสุดคือเมื่อวานนี้เนี่ย เป็นการจัดงานวันสุดท้ายอืมครับ
เขาบอกว่าร้าวเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
ตอนนี้ก็มาร้องผ่านเพจดังค่ะว่ายังคงได้รับความเดือดร้อนจากการจัดงานสงกรานต์ที่นี่อย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
ษายน สองห้าหกศูนย์ ครับ พอดีกลับมาจากกาญจนบุรี อันนี้ครับมันมีลักษณะที่ที่ร้าวลงมาเพิ่มนะฮะ แต่คราวที่แล้วที่ถ่ายคลิปไปก็คือเมื่อวันที่สิบสามพอดี
จากเหตุการณ์นั้นเนี่ยผมก็ผมพอดีผมไปกาญจนบุรีหนี หนีเสียง โอเคอ่าเดี๋ยวครับเส้นยาลงมาเนาะ ก็พอ อันนี้อ่าเป็นเวลาเที่ยงคืนสี่สิบเก้านาทีนะครับผม
เฟซบุ๊กเพจแหม่มโพดำก็เผยแพร่คลิปวิดีโอชุดที่สองค่ะ
ที่เจ้าของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านพระรามเก้าเนี่ยส่งมายืนยันอีกครั้ง
กระจกคอนโดเขาร้าวเพิ่มค่ะ
เพราะว่าพลังของเสียงดนตรีเบสเสียงกลองจากดนตรีที่เปิดเนี่ยนะคะ
จากกรณีที่เกิดขึ้นยังคงไร้เงาวูดดี้พิธีกรชื่อดัง

แฮชแท็กค้านความคิดชุมชนว่าไม่ได้ทำแบบสำรวจ

จัดงานใหญ่ขนาดนี้ประชาชนในระแวกโดยรอบเขาหลับเขานอนกันยังไง
รวมถึงแถวนั้นก็ยังมีวัดด้วย
โดยจากกรณีที่เกิดขึ้นจนถึงขณะนี้ค่ะ
ยังคงไม่มีความเคลื่อนไหวใดนะคะ
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ได้พยายามติดต่อไปทางโชว์ดีซี
ซึ่งเป็นสถานที่ที่ใช้จัดงาน
ก็ได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวสั้นค่ะว่า
ขอให้ทางผู้เช่าพื้นที่จัดงานเป็นคนชี้แจงเองจะดีกว่า
ซึ่งก็เป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นมาใหม่บนพื้นที่สิบกว่าไร่
ครั้งถัดมาก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครั้งนี้